พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้วัดบวรนิเวศวิหารหล่อพระรูปสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
หลังครบรอบสองปีแห่งการสิ้นพระชนติดตามจากรายงานค่ะ
หล่อพระรูปสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ที่วัดบวรนิเวศวิหาร หลังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถคณะรังสีวัดบวรนิเวศวิหาร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
และทรงเป็นประธานในพิธีหล่อพระพุทธชินศรีจำลอง
และหล่อพระรูปสมเด็จพระยาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เพื่อประดิษฐานณวัดบวรนิเวศวิหาร
และเนื่องในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วัดบวรนิเวศวิหาร
จัดทำพระรูปจำลองสามขนาด
พระรูปสมเด็จพระสังฆราชมีขนาดเท่าพระองค์จริง
โดยนำภาพต้นแบบมาจากพระรูปฝีพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงถ่ายสมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราช
ขณะมีพระราชปฏิสันถารที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาส
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
เป็นภาพนั่งขัดสมาธิด้านหลังเป็นเสือรำแพน
เป็นประเพณีโบราณเช่นเดียวกันก็คือจะต้องมีพระพุทธรูปที่จะหล่อคู่กับ

ดังนั้นในวันนี้เป็นการหล่อสองอย่างก็คือ
รูปจำลองพระพุทธชินสี กับรูปหล่อของสมเด็จสังฆราช
ขนาดของสมเด็จสังฆราชเองนั้นก็ความใหญ่ อาจจะใหญ่กว่า พระองค์สักนิดหนึ่ง
ก็คือไม่ใช่เท่าครึ่งแต่ว่าเท่ากับอีก
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะดูแล้วก็จะ ในสายตาของพวกเราเวลาตั้งประดิษฐานที่ศาลา
อเนกประสงค์ ร้อยร้อยพระชนษาร้อยปีนี้ก็จะดูเหมือนกับว่าเท่าองค์จริง
ภายในพระรูปหล่อจะนำพระอัฐิกับพระอังคารของสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
บรรจุไว้ในองค์พระที่หล่อขึ้น ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์
ในครั้งนี้ ในฐานะที่เป็นสมเด็จพระสังฆราชก็เป็นโบราณประเพณีที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงสร้างเอง
ดังนั้นเมื่อสมัยก่อนสมเด็จสังฆราชเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสซึ่งเป็นพระอุปัชฌาจารย์ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็มีพิธีเช่นเดียวกันในรูปแบบเดียวกัน
เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงโปรดเกล้าให้มีพิธีและก็ให้มีการสร้างรูปเหมือนเช่นเดียวกัน
เมื่อบรรจุพระอัฐิกับพระอังคารแล้ว จะอัญเชิญพระรูปหล่อไปประดิษฐานที่ศาลาหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระสังฆราช ภายในวัดบวรนิเวศวิหาร ให้พุทธศาสนิกชนได้บูชาสังฆานุสติ น้อมรำลึกถึงพระเมตตาคุณพระองค์ท่าน ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกประการ พัชร
รินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน